สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
โอ้โหกลับมาเจอกับพวกเราสามสาวแม่บ้านสุดแซ่บในช่วงต้นสัปดาห์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ

นอกจากเราจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตดวงดีๆกับนักพยากรณ์สุดแซ่บ
พยากรได้แบบครบรถจริงเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะพูดแบบนี้เนี่ยนะคะคุณแม่กับน้องพิษคะ

พูดเลยว่าแซ่บถึงใจแน่นอน
คุณผู้ชมเรียกได้ว่าต้องมาให้ครบทุกเรื่องแซ่บเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเด็ดที่สุดเรื่องเงินน่ะ
อุ๊ยพี่กาวงั้นอภิษขอเรื่องเงินได้ไหมถ้าพี่กาวพูดว่าเด็ดสุดขนาดนี้

คุณแม่ว่ามันไม่แฟร์เราจะต้องใช้วิธีที่มันบริสุทธิ์และยุติธรรมที่สุด

ได้นั่นก็คือให้แม่ตัดสินใจไง

แม่นี่ยุติธรรมแล้วเหรออันนี้มันเผด็จการชัดเลย
อย่าไปคิดอย่างนั้นแหมแม่จะอยู่สักถึงถึงวันพรุ่งนี้บอกก็ไม่รู้

อย่างนั้นเริ่มที่คุณแม่แล้วกันนะคะ
ฟรุ้งฟริ้งแบบคุณแม่เนี่ยขอเป็นเรื่องความรักละกัน

ประเด็นโหลาแซ่บนะคะสำหรับของคุณแม่นั้นก็คือ

อะไรเนี่ยขนลุกไปหมด
ต่อไปตาสกาวแล้วกันนะคะ
โอเค เรียงตามระดับแก่ เฮ้ย
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนนะคะคุณผู้ชม
มีเกณฑ์มรสุมรุมร้าวงานเข้าแบบเต็ม

งั้นเรื่องเงินก็ต้องเป็นหน้าที่ของอภิษนะคะ
หนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์เพศตรงข้าม

ค่ะ ไม่ทักทายอะไรกันเยอะแหละวันนี้

ให้อาจารย์พูดหน่อยได้ไหมคะอธิบงอธิ

เรามีประเด็นโหลาแซ่บเอาแบบแซ่บเบอร์

เราแซ่บแบบ เราแซ่บด้วยเราต้องซีดด้วยนะ

โหยิวมากประเด็นหัวหน้าแซ่บที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนหลอกแอ้มฟรี
เป็นสามประเด็นวันนี้นะคะเดี๋ยวมีอะไรบ้างเริ่มที่
โหยิวมากประเด็นหัวหน้าแซ่บที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนหลอกแอ้มฟรี

โหยิวมากประเด็นหัวหน้าแซ่บที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนหลอกแอ้มฟรี
ว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้มีเกณฑ์โดนหลอกแอ้มฟรี

ดูซิว่าจะเป็นราศีและเป็นพวก
ช่วงเดือนไหนบ้างผู้ที่เกิดในเดือนที่รู้เขาหรอกแต่เต็ม

ก็คือผู้ที่เกิดในเดือนเดี๋ยวนับก่อนมกรา
กุมภามีนา มีนามีนา มีนา รู้เขาเหรอ
นาต้องระวังมีนาแล้วอีกทีหนึ่งคือในช่วงของเดือน
ศจิกาผู้ที่เกิดเดือนมีนาคมกับพฤศ

รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจไหมหรือว่าคือ
เสียวว่าเขาจะไปจากเราเมื่อไหร่ เออถูกอันนี้เขาเรียกว่าบางที
แบบมีผู้ชายมีชายหนุ่มมีหญิงสาวมาแบบว่ามาชอบเรามาติดพันเรา

แต่เขาอาจจะจริงจังกับเราก็ได้นะ
แล้วแบบใจมันไปชอบเขาแล้วไง
แต่สรุปได้ง่ายเลยว่ามีโอกาสที่จะเสียใจได้
มีนาคมกับพฤศจิกายน
ระวังเรื่องผู้ชายติดพันธุ์

สามพันเนี่ยขอทวงก่อนเลย

สำหรับคนที่เขาจะมาหลอกแอ้มเราฟรีอย่างนี้
เปลี่ยนแบบให้กลายเป็นเมตตาและจริงใจกับเราอย่างนี้

เรื่องแรกคือวาสนาต้องมีต่อกัน
คนเราต้องมีวาสนาต่อกันต้องมีวาสนาถ้าไม่ได้ทำบุญมาด้วยกันมันก็ไปด้วยกันไม่ได้
ถูกต้องอันนี้สำคัญอันที่สองอย่างน้อยที่สุดทำให้จากกันด้วยดีหรืออยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข
เขาเรียกว่าเติมบุญไงบุญเติมพอเติมเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้สบายมีความสุขเจริญ
หมายความว่าเรากับเขาควรจะต้องไปทำบุญร่วมกันเหรอค
ถูกต้องก็ควรทำบุญร่วมกันถวายของเป็นคู่เชิงเทียนเชิงเทียนก็ได้เทียนไขก็ได้
แจกันดอกไม้หลอดไฟเป็นคู่ รองเท้า ตะเกียบ ตะเกียบ รองเท้าแตะ อะไรก็ได้ที่มันเป็นคู่ใช่ไหมคะ
คือแต่ถ้าเราทำบุญไปแล้วบางคนหวังแล้วว่าเนี่ยเขาทำอย่างอาจารย์คาทาบอกแล้วเนี่ยไปทำบุญอะไร
มีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นตัวกำหนดคือวาสนา เพราะฉะนั้นเราอาจจะแค่ว่าห่มผ้าให้เขามีหญิงสาวนอนอยู่ตรงชายหาด
ห่มผ้าให้เขาเราก็คบกับเขาได้แค่สาม สี่ ห้าปีก็ต้องเลิกกันไป เราขุดดินฝังศพให้เขาเราก็อาจจะอยู่ได้ครองคู่กันตลอดไป
มันก็แล้วแต่ว่าวาสนาที่จะอยู่ด้วยกันมันเป็นยังไงนะก็ต้องยอมรับด้วยอีกส่วนหนึ่งนิสัยเลย
วีนเอาแต่ใจขี้หึงขี้หัวอันนี้ไม่ได้นับแต่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายบางทีก็เป็น โทรตามตลอดไลน์หาตลอดเวลาไม่ทำงานทำงานอย่างนี้ก็เขาก็เบื่อได้ อุ้ยเป็นเยอะ เลยค่ะ
เราก็ต้องทำตัวให้น่ารักให้เขาอยากคบเราด้วยใช่ไหมล่ะ
แต่ด้วยความที่ผู้ที่เกิดเดือนมีนากับพี่การนี่เขาโอเคอยู่แล้วอาจจะขี้หึงขี้ห่วงนิดหน่อยแต่สิ่งที่ความมีเสน่ห์และความน่ารักเขามี
เพียงแต่ว่าผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ใช่คู่ก็รอไปก่อน ไม่เป็นไร
มีไหมอาจารย์คะเราจะใส่เครื่องประดับอะไรแบบเสริมดวงเราเสริมเสน่ห์ให้เรา
ที่สำคัญที่สุดเลยนะ สิ่งที่จะต้องทำ คือว่าไปแล้วกลับมาเจอกันหรือว่าอยู่ด้วยกันเป็นคู่คู่ควรที่จะมีก็คือเลขแปดตุ้มหูอย่างนี้แต่อาจจะเป็นเลขแปดนี่ลักษณะ คือไงคะ

วงกลม อ๋อวงกลมอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นเลขแปดนะแต่ถือว่าเป็นเลขศูนย์ได้
เป็นเล็กเป็นว่ากลับมากลับมาอยู่ตลอดเวลาใส่แหวนใส่แหวนควรที่จะใส่แหวน

เพราะว่าให้บอกไว้ว่าให้เขามีเกณฑ์ที่จะหวนกลับมา

กำไรต้องเป็นกำไรที่ใส่ของหมดเลยป่ะถ้าสมมุติมันเป็นกำไรครึ่งเดียวอย่างนี้ใส่เข้าไปได้ไหมถือว่าเป็นกำไร

โค้งนิดนึงอะมันเอาเข้าได้ไง กำไลอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหม อ๋อคือคุณผู้ชมนะต้องเป็นล็อก อ๋อไม่ได้สิ เปิดลงมาแล้วงับเข้าไป มันจะได้ล็อกเข้าไป ล็อก and ล็อกเอาไว้
เป็นวิธีการ ตุ้มหูก็ได้แห
กำไลสร้อย กลมถูกต้อง อาจจะหายากนิด นึงอ่าได้ เพราะว่าเลขแปดแล้วก็เลขศูนย์เนี่ยคนชอบเข้าใจว่าเลขศูนย์ไม่ดี หาผู้ชายเกิดวันที่แปดเลยไหมคะ เบอร์โทรศัพท์เราเลขแปดได้ไหม เออๆอืม

เบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขศูนย์ดีมากเพราะศูนย์สอสาราสละอูนอหนูยอยักษ์กลันมันอ่านว่าศูนย์กลาง

ไม่ใช่สอเสือสละอูยอหญิงมันคนละเรื่องเพราะฉะนั้นใครที่มีเลขศูนย์
มีสามารถเขาจะมีได้โดยเฉพาะถ้ามีเลข๖

ผ่านไปแล้วกับประเด็นของคุณแม่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะกลับมาแซ่บกันต่อกับประเด็นของสกาวและน้องอภิช
ทั้งสองอันระหว่างการเงินและการงานแซ่บไม่แพ้ความรักเลยค่ะ